ไปดูเรื่องสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตากคุณผู้ชมค่ะ
ปภเป็น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ครับ
ซึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่เลยนะคะคุณผู้ชม
คนร้ายเนี่ยถือปืนบุกไปง้อแฟนสาวที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะ
เขากำลังจะโทรตามเพื่อนมาช่วยกันดูสถานการณ์
แต่ว่าปรากฏคนร้ายเนี่ยคิดว่าโทรหาตำรวจ
ก็เลยเอาปืนจ่อยิงขมับเสียชีวิตค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตากนะคะ
ตำรวจภูทรแม่สอดนะคะไปตรวจสอบเหตุคนร้าย
ยิงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เสียชีวิตในรีสอร์ทแห่งหนึ่งย่านวงเวียนเล็ก
ที่เทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่เป็นผู้เสียชีวิตก็คือนายเอมินแป๊ะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นชาวเมียนมานะคะถูกยิงที่
ขมับซ้ายระยะประชิดหนึ่งนัดนะคะ
แล้วก็ทางกู้ภัยก็นำผู้ตายเนี่ย
นำศพส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลแม่สอด
แล้วก็นำผู้ที่เห็นเหตุการณ์สี่คนไปสอบสวนนะคะ
ในบาสซึ่งเป็นชาวเมียนมาและเป็นพนักงานต้อนรับ
บอกว่าตอนกลางคืนตอนช่วงเช้ามืดเนี่ย
มีผู้ชายสองคนลักษณะแบบมึนเมา
เดินผ่านป่าละเมาะข้างรีสอร์ทเข้ามาข้างใน
แล้วชักอาวุธปืนและมีดดาบยาวบอกว่า
มาขอพบนางสาวแป้งซึ่งเป็นอดีตแฟนของเขานะคะ
คือมากันสองคนหนึ่งในนั้นชื่อในเปี๊ยก
ในเปี๊ยกเนี่ยมาขอพบแฟนจากนั้นเนี่ยก็ตะโกนโวยวาย
พอรปภคนนี้เนี่ยได้ยินเสียงนะคะ
เขาก็เลยเดินไปตรวจสอบค่ะนายเอมินแต๊ะเนี่ยก็เลยเดินไปตรวจสอบ
แล้วเขาก็โทรหาเพื่อนร่วมงานอีกคนนึง
คือจะตามให้เพื่อนมาช่วยกันระงับเหตุ
แต่คนร้ายเนี่ยคิดว่าโทรแจ้งตำรวจเลยไม่พอใจค่ะ
ก็เอาปืนไปจ่อยิงขมับของนายเอมินแตะแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
นางสาวแป้งบอกเธอเป็นอดีตแฟนของในเปี๊ยกผู้ก่อเหตุค่ะ
ซึ่งคบกันได้แค่เดือนเศษเท่านั้น
เปี๊ยกเนี่ยขี้หึงและอารมณ์รุนแรงก็เลยขอเลิกนะคะ
และแอบมาเช่าห้องที่รีสอร์ทแห่งนี้
พอในเปี๊ยกรู้ก็เลยบุกมาจะมาขอคุยด้วย
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้ขึ้นนะคะ ครับ
ทางผู้กำกับสพแม่สอดบอกว่า
ตอนนี้จับกลุ่มในนิวอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุได้แล้วเป็นชาวเมียนมานะคะ
แล้วคนนี้เป็นคนที่ถือมีดดาบยาวในวันเกิดเหตุนะคะ
ก็ไปจับได้ที่บ้านพักย่านสนามกีฬานานาชาติแม่สอดค่ะ
นายนิวบอกว่าวันนั้นเนี่ยตอนเช้ามืด
เปี๊ยกมาหาที่บ้านเช่าลักษณะเมามาเลย
บอกช่วยขี่มอเตอร์ไซค์ให้หน่อยนะคะ
พอออกจากห้องพักก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดริมถนน
สายแม่สอดตากใกล้ป่าละเมาะข้างรีสอร์ทนั่นแหละ
นายเปี๊ยกเนี่ยตั้งใจจะเข้าไปยิงนางสาวแป้งถ้าขอคืนดีไม่สำเร็จ
แต่ว่าตอนที่ในเปี๊ยกโวยวายเนี่ยปรากฏว่ารอปภเขาก็ออกมาตรวจสอบ
เปี๊ยกก็เลยใช้ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์จ่อยิงเขาจนเสียชีวิตค่ะ
ตอนนี้ตำรวจสพแม่สอดพร้อมอาวุธครบมือกำลังไล่ล่าตัวในเปี๊ยกนะคะ
ซึ่งคาดว่ากำลังหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่แนวชายแดนแม่สอด
และประสานทหารและฝ่ายปกครองให้ร่วมกันสกัดจับตามช่องทางธรรมชาติ
เพื่อจะติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ